คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ก็จะครบสี่ปีการเข้ามารัฐประหารของคอสช.
แล้วก็เข้ามาบริหารประเทศดูแลบ้านเมืองนะครับ
ตลอดเวลา สี่ ปีที่ผ่านมาคสช.ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่หลายเรื่องนะครับ
รวมทั้งเรื่องของการแก้ไขปัญหาด้านต่าง
ว่าสามารถทำได้สำเร็จมากน้อยขนาดไหน
ไม่รวมเรื่องของการพยายามสืบทอดอำนาจอีกนะครับ
ก็เป็นมุมมองที่สะท้อนออกมาจากหลายฝ่าย
กลุ่มการเมืองแล้วก็ภาคประชาสังคม
เราไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ที่ผมพูดมาครั้งแล้วเนี่ยว่าดูดมันเป็นมานานแล้ว มันคงไม่ใช่ว่าผมยอมรับกติกาตัวนี้นะ นั้น

สารออกมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ ที่นักการเมืองสมัครใจ
กันเองหรือเปล่า สิ่งที่ผู้มีอำนาจเลือก ซึ่ง ท้ายที่สุดประชาชนจะเป็นคนตัดสินใจนะ แบบนี้ถือว่าแฟร์ไหมคะ เพราะว่าคสชแล้วก็รัฐบาลก็เดินสายฝั่งเดียวเลย ก็ก็เอาให้เต็มที่นะปล่อยปล่อยให้เต็มที่
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นอันตราย
ของท่านนายกรัฐมนตรีและคณะทหาร
ที่พยายามจะผันตัวเอง
จากเผด็จการทหารมาเป็นนักการเมือง
ภาพจำส่งท้ายสี่ปีคอสชที่โดดเด่น
ไม่ใช่ผลงานการบริหารประเทศ
แต่เป็นบทบาทการวางเก้าจังหวะทางการเมือง

จากท่าทีของผลเอกประยุทธ์จันโอชา
และความเคลื่อนไหวของคนในรัฐบาล
ที่กำลังรวบรวมนักการเมือง
และใช้ทุกสรรพกำลังเพื่อให้ผู้นำคอสช.
กลับเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง
เสียงติติงจากหลายฝ่ายจึงมีคำถามตามมาว่า
นอกจากจะไม่ใช่การปฏิรูปการเมืองแล้ว
ตอกย้ำซ้ำรอยปัญหาการเมืองในอดีต
กับวังวลการต่อรองอำนาจและผลประโยชน์
รวมถึงนายพิพบทงชัยอดีตแก่นำกลุ่มพันธมิตร
ที่เห็นว่ายิ่งจะเป็นอันตรายต่อตัวพลเอกประยุทธ์เอง
เพราะตลอดสี่ปีที่อยู่ในอำนาจ
มีมาตรา สี่สิบสี่ ในมือ ยังไม่สามารถปรับเปลี่ยนประเทศได้
โดยเฉพาะขจัดการทุจริตคอรัปชัน
หรือปฏิรูปปมปัญหาสำคัญ
เช่นเดียวกับการกระจายอำนาจไม่ถึงมือประชาชน
ยังกระจุกตัวอยู่ในวงราชการ เพราะฉะนั้นถ้าไม่แก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำและช่องว่างการกระจายอำนาจครับและการกระจายราย
แต่ก็ใช่ว่ารัฐบาลคอสชจะไม่มีผลงานชิ้นโบแดง
อย่างการแก้ปัญหาลุกล้ำพื้นที่ป่า
และความพยายามที่จะแก้ปัญหาคอรัปชัน
เพราะหากเทียบกับทุกรัฐบาลที่ผ่านมา

ได้วางมาตรการปราบปรามการคอรัปชันระยะยาวเอาไว้ค่อนข้างดี
ทำให้เห็นการตื่นตัวของภาคสังคมอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
แม้ว่าในมุมมองของนายมานะนิมิตมงคล
ความพยายามของภาครัฐจริงจังและมีประสิทธิภาพมากในช่วงสองปีแรก

ซึ่งอาจมาจากเรื่องอื้อเฉาของคนในรัฐบาลเอง
ขณะที่เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากหลายภาคส่วน
ก็ยังไม่เทคะแนนให้กับการปฏิรูปประเทศ
ซึ่งพบว่ามีอุปสรรคทั้งข้อกฎหมาย
และระบบรัฐที่ยังคงหวงแหนฐานอำนาจ
เช่นเดียวกับการปฏิรูปตำรวจ
ก็ถูกรื้อแผนใหม่โดยกุญสือด้านกฎหมายคอสชเอง
รวมไปถึงวาระแห่งชาติที่รัฐบาลชุดนี้ชูธง
เรื่องความปรองดองของคนในชาติ
สี่ปีที่ผ่านมาทำได้เพียงสยบความวุ่นวาย
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหาทางออก

แทนที่จะเป็นกรรมการตัดสิน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน